แบบว่าชอบเข้ามาในบ้านโดยที่เรานั้นไม่ได้เชิญมันมา
งูเนี่ยแหละครับมาเป็นประจำโดยเฉพาะบ้านหลังนี้ที่จะพาไปอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
เขาบอกว่าสองครั้งสองคราแล้วแล้วที่สำคัญมันเป็นงูตัวเดิมด้วย
ทำไมติดใจอะไรบ้านหลังนี้ เดี๋ยวพาย้อนไปดูภาพเก่าก่อนครับ โอ้โห
โอ้ยชูคอมา เฮ้ย เดี๋ยวก็ฉกเข้าให้หรอก

โหงูเนี่ยนะครับมันเลื้อยมานี่คือภาพเก่านะ
ภาพเก่าของเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองปีที่แล้วอะ
มันเลื้อยมาแบบนี้ค่อยเลื้อยค่อยย่องมา
ภาพจากกล้องวงจรปิดเขาจับเอาไว้ได้
เหตุเกิดที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้าหมู่สี่
ตำบลมงคลธรรมนิมิตรอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง
เป็นบ้านของคุณจุธามาศ
เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้งูมันเลื้อยเข้ามาใช่ไหม
ประมาณว่าเรียกเจ้าของมาบอกว่างูเข้าบ้านงูเข้าบ้าน อ๋อ
ใช่แล้วงูเห็นคุณเห็นไหมไอ้ที่วงกลมแดงมันก็ชูคอ
เจ้าของบ้านไม่เห็นนะเดินมามาตกใจเจอกันตรงนี้
แล้วที่เห็นทำท่าเหมือนจะฉกนั้นมันไม่ได้ฉกอย่างเดียวนะครับ

สำคัญตรงนั้นแหละครับมันโดนคุณพี่ด้วยนะครับ

ไปในห้อง พอได้ยินเสียงหมาเห่าอีกครั้งนึงก็เลยเดินออกมาข้างนอก ก็ไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงขา เขาก็เลยพ่นใส่หน้า แต่ดีว่า
คุณพี่เขาบอกเจอไอ้เจ้าตัวนี้เหมือนเดิม
ครั้งที่แล้วมาทำแสบพ่นเข้ามาใส่ที่หน้ายังดีใส่แว่นนี้ไว้

แล้วพอวันที่สองกุมภาพันธ์ผมให้ดูภาพล่าสุดฮะ

เจ้างูตัวเดิมเพิ่มเติมคือเพิ่มความยุ่งยากให้กับพี่เขา
เกิดอะไรขึ้นทำไมต้องลื้อบ้านกันขนาดนี้

ใช่มันมีร่องที่แบบว่าเหมือนซ่อนตัวได้มันก็มุดเข้าไปในนั้น

แล้วครับทีนี้ต้องตามเพื่อนบ้านเจ้าหน้าที่มาช่วยกัน
งั้นทุบเลยไม่ต้องคิดอะไรมากทุบพื้นเลย

นี่จังหวะที่ดึงออกมาได้เห็นไหมดึงหางออกมาแล้วดึงออกมา
แล้วเดี๋ยวจะลากมันออกไปข้างนอกนะ
สุดท้ายใช้เวลาอยู่พักใหญ่กว่าจะจัดการกับเจ้างูตัวนี้ได้
เจ้างูตัวเดิมตัวนี้มันเป็นงูพันธุ์อะไร

มันเป็นแบบสีขาวดำสลับกันด่างแบบนี้เนอะ

ส่วนใหญ่จะเจอพวกงูจงอางงูเหลือมใช่ไหม

แต่ไอ้งูเห่าด่างพ่นพิษเนี่ยน้อยครั้งจะเจอ
แต่มันจะมีอยู่ในบางพื้นที่ด้วยนะครับ

ที่มันคิดว่าเป็นอันตรายต่อมัน

ห้าถึงแปดเมตร คุณนึกภาพ

กระบอกฉีดน้ำอัดลมอ่า

มันถึงฉีดโดนหน้าของคุณพี่เจ้าของบ้านไง
คุณพี่น่ะเขายืนห่างจากมันประมาณสักเมตรสองเมตรเท่านั้นเอง
ก็ไม่รอดเห็นไหมอยู่ในรัศมีทำการของมัน
เพราะฉะนั้น การเจองูแบบนี้บางทีเนี่ยเอาเข้าใจแหละเจอเป็น อุบัติเหตุค่ะ อืม

แต่ยังไงซะหลายคนเขาบอกเหมือนกันหมดว่า
คุณพี่ที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญนะการเจองูเนี่ย
อย่าไปตื่นตระหนกอย่าไปทำท่าลุกลี้ลุกลนใส่มัน

มันก็คิดว่าเป็นศัตรูมันก็ต้องป้องกันตัว
แต่เอาเถอะครับใครเจองูแล้วมายืนนิ่งได้
นั่นสินาทีนั้นเห็นแล้วก็ต้องวิ่งหนี
แต่วิธีการคือให้พยายามตั้งสติอยู่นิ่งก่อน
แล้วค่อยก้าวถอยหลังช้านิ่ง

ใช่ก็ช่วยเป็นการบรรเทาความรุนแรงลงไปได้